ส่วนผมเนี่ยชอบเตะฟุตบอลครับแต่ระยะหลังไม่ค่อยได้มีเวลาไปเตะฟุตบอล
แล้วก็ไม่ชอบออกกำลังกายแบบอื่นด้วย
ข่าวแรกเนี่ยผมอ่านแล้วผมกลัวเลย
นักฟุตบอลอายุสี่สิบเองนะ
แต่เขาเนี่ยคือไปเล่นรุ่นอาวุโส
วิ่งเตะบอลอยู่ที่สนามฟุตบอลที่เชียงใหม่ครับ
วูบลงไป ช็อกกันทั้งสนามนะครับ อืม
ต้องรีบเข้าไปปั๊มหัวใจนะฮะ

เป็นคลิปที่พลเมืองดีต่างเข้ามาช่วยปั๊มหัวใจ
ยื้อชีวิตนักฟุตบอลรุ่นอาวุโสคนหนึ่ง
อายุสี่สิบปีเท่านั้นครับนะฮะ
คือเขามาแข่งฟุตบอลมาเชื่อมความสามัคคีกัน
จากนั้นระหว่างลงแข่งฟุตบอลอยู่ในสนามนะครับ

จากนั้นก็เรียกรถพยาบาลของโรงพยาบาลเชียงใหม่

จากการสอบถามกู้ภัยที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับ

คือน่าจะมีประวัติเกี่ยวกับโรคหัวใจ
ตอนแรกเนี่ยปั๊มหัวใจเนี่ยอาการเป็นตายเท่ากันนะครับ
หลังจากเกิดเหตุก็เอาตัว ผู้ป่วย
ส่งไปรักษาที่ห้องฉุกเฉินอย่างเร่งด่วน

แล้วญาตินะครับส่งตัวต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนชั้นนำแห่งหนึ่ง

แล้วก็ทราบต่อมาว่าเขาเสียชีวิตครับคุณผู้ชมฮะ

สาเหตุของการเสียชีวิตของนักฟุตบอลรายนี้เนี่ยนะฮะ
รุ่นอาวุโสคนนี้คาดว่าจะเกิดจากภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน
อย่าว่าแต่นักฟุตบอลสมัครเล่นอย่างเราเราท่านนี้เลยฮะที่ดูข่าวนี้อยู่นะครับ
นักฟุตบอลระดับโลกร่างกายที่ว่าฟิตฟิตนะฮะ
ก็ยังวูบแล้วก็เสียชีวิตคาสนามกันมาแล้ว
คือมันไม่ได้อยู่ที่ใครแข็งแรงเสมอไป

ถ้ามีโรคประจำตัวต้องถามหมอนะ ว่าสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งนะครับคุณหมอ ใช่
ผมเป็นโรคแบบนี้มีความดันมีไขมันแบบนี้ออกกำลังกายได้แค่ไหน
และที่สำคัญคือคนที่เล่นฟุตบอลทุกคนรู้ดี
ใจมันไปกว่าตัว เต็มที่ลงไปเต็มที่ตลอดนะครับไม่ ใช่
ไม่ได้ยั้งหรือว่าไม่ได้ผ่อนไม่ได้เบาเอาไว้

เพราะฉะนั้นอย่าหักโหมนะคะเรื่องของการพักผ่อนก็สำคัญ

อันตรายเหมือนกัน มันหน้ามืดเป็นวูบได้เหมือนกัน